คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของกองทัพอากาศ
ที่เขาเปิดแสดงยุทธโปรกรณ์ให้เด็กได้ดู

เวลาไปงานวันเด็กของกองทัพอากาศที่บ้าน

สิ่งที่ต้องซื้อทุกปีคือเครื่องบินโฟม

คงปีนไปเครื่องบินจริงซะเยอะเลยนะ

ปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีประจำปี สองพัน
โดยมีอากาศยามรบจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน

เสียงดังเด็กก็ตื่นเต้นสิครับ
เป็นเครื่องบินรบแบบต่างรวมทั้งการฝึกโจมตี
โดยใช้ระเบิดจากมุมสูงระเบิดมุมลาด

และการตรวจจับฆ่าศึกด้วยสัญญาณเรด้า

ก็เป็นหน้าที่ของทหารในการที่ไปฝึกในการที่จะดูนะฮะ

ในการแข่งขันการปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธี
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่สนามฝึกทางยุทธวิธี
ฝูงบินสองสามเจ็ดน้ำพองจังหวัดขอนแก่น

มีอากาศยานรบจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
แค่ได้ยินเสียงแล้วก็ฟูฟู

บ้านผมอยู่ข้างดอนเมืองปัจจุบันนั้นนะ
วันเด็กนะทุกวันทุกวันเด็กก็ได้ยิน

มองขึ้นไปบนท้องฟ้าก็เห็นเลยนะฮะ
โดยงานนี้นะครับนาวาอากาศเอกสุรกิจสมทวิวัฒนกุลนะครับ
รองผู้มนวยการยุทธสำนักยุทธการและการฝึกกรมยุทธการทหารอากาศ
บอกว่าการแข่งขันการปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธี
ของกองบินต่างในครั้งนี้จัดขึ้นทุกปีนะครับผม
เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักบินและกำลังภาคพื้นดิน
โดยใช้สนามฝึกทางยุทธวิธีหลายสนามในการจัดการแข่งขัน
และคราวนี้ก็มาถึงที่นี่แหละครับ
ที่ผ่านมาประชาชนรวมทั้งเด็กและเยาวชน
ก็ได้เห็นยุทธโปรกรณ์และอากาศยานประเภทต่างในวันเด็กแห่งชาติเท่านั้น
แต่คราวนี้มาเห็นในวันพิเศษอีกหนึ่งวันครับ
นั่งดูแบบใกล้แล้วก็มีทหารมาอธิบายแบบนี้เลย
ใช่นะฮะนี่มาบอกให้เป็นความรู้ด้วยแล้วเข้าไปดูใกล้คุณ
ตื่นเต้นไหมล่ะ นะครับโดยทั้งประชาชนรวมทั้งเด็กและเยาวชนนะฮะ ตื่นเต้น

ทางกองทัพอากาศเขามีแนวคิดนะคุณ
จะให้ประชาชนและเด็กนักเรียนมีโอกาสเห็นสมรรถนะของอากาศยานรบ
และยุทธโปรกรณ์อื่นจากการฝึกนี้ด้วย
เปิดโอกาสให้เข้าชมการแข่งขัน
การปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีเพื่อสร้างความเชื่อมั่นความศรัทธา
รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจในการเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ
ลูกครับมามาเป็นทหารไหมลูก
อยากเป็นอะไรเวลางานวันเด็กนะคะ

ก็จะตอบว่า อยากเป็นทหารครับ
อยากเป็นทหารครับ แล้วก็อาจจะยังพูดไม่ชัดอยากเป็นทหารอืม
ทหารส่วนมากเด็กผู้ชายอยากเป็นทหารกันทั้งนั้นเลย

เป็นพยาบาลคุณหมอคุณครู
คุณหมอคุณครูเป็นแอร์เป็นดารานะฮะ
ทำตามฝันของเด็กได้นะครับ

เขาจะเปิดโอกาสให้เข้าชมด้วย
เพราะว่าเขาฝึกกันในหลายพื้นที่นะ
จังหวัดเขาก็จะเปิดโอกาสให้เด็กแต่ละจังหวัดได้เข้าดูด้วยนะครับ